อะไรไปสู้กับคู่ที่เขาเพิ่งขอแต่งงานกันไปเมื่อคืนนี้ค่ะ
สำหรับเต้ยแล้วก็ซาร่านั่นเองนะคะ
คู่นี้ถือว่าเป็นคู่พิธีกรคู่ศิลปินแล้วกัน
คบหาดูใจกันมาเนี่ยตั้งสิบเอ็ดปีนะคะก็ได้เวลาแล้วล่ะ
ไปจุดพลุแสดงความยินดีกันหน่อยนะฮะให้กับนักร้องพิธีกรสาวสายหา
หลังจากที่คบหาดูใจกับดีเจพิธีกรหนุ่มตีเต้ยธโนไทย
แบบมาราทอนคบกันมาสิบเอ็ดปีนะคุณ
เอาจริงยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเต้ยก็แบบเออป๊อปไม่ใช่เล่นอยู่นะ
หล่อตีอินเทรนด์นะตอนนี้เขาก็ยังหล่ออยู่
ล่าสุดเนี่ยประกาศสละโสดกันไปเลยนะคะ
เมื่อวานนี้หนุ่มเต้ยเขาได้ทำเซอร์ไพรส์
คุกเข่าขอสาวซาร่าแต่งงานในงานอีเวนต์
ที่สำคัญเป็นวันเกิดของซาร่าด้วยนะคะ
ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงเพียบเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเสนาหอยจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม
แจ๊คแฟนฉันหลุยพงพันธ์รอนพัทรพลแล้วก็อีกเพียบนะฮะ
รวมถึงบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่ด้วย
ที่มาร่วมกันเป็นศักดิ์ขีพยานในโมเมนต์สำคัญในชีวิตของทั้งคู่
งานนี้ค่ะไม่ต้องบอกว่าว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
เซอร์ไพรส์แล้วก็ตื้นตันสักแค่ไหน
ดังกันอย่างแน่นอนนะคะในงานวิวาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีกับซาร่าและก็เต้ยด้วยนะจ๊ะ
เป็นคู่ที่น่ารักนะครับมีจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อน

ช่วงที่สาวซาร่าไปเป็นศิลปินอยู่ที่เมืองจีนเนี่ย
ถือว่าเป็นการได้พูดคุยกันมากขึ้น

ว่าเป็นการช่วงทดสอบหัวจิตหัวใจเลยนะ

แล้วก็ตอนนี้ซาร่าเป็นยังไงโด่งดังมากเลยนะคะคุณผู้ชม